การเข้าด้ามมีดมีสองลักษณะคือการเข้าด้ามไม้โดยการนำครั่งมาใส่ในรูของด้ามไม้ที่ผ่านการเจาะรูนำปลอกเข้าด้ามไว้แล้ว
นำด้ามมีดส่วนที่เป็นเดือยไปเผาไฟให้ร้อนแดง แล้วเสียบเข้ากับด้ามไม้ที่ใส่ครั่งไว้
ส่วนการเข้าบ้องจะเป็นการตีเหล็กส่วนด้ามให้เป็นแผ่นแล้วตีปลายทั้งสองด้านโค้งงอเข้าหากัน
ช่างเรียกว่าตีห่อบ้องหรือตีรังบ้อง ซึ่งสามารถนำไปใช้ได้เลย
หรือนำด้ามไม้มาต่อให้ยาวขึ้นก็ได้